ล่าสุดครับพาไปที่โรงเจกันหน่อยครับ

คุณขวัญคุณผู้ชมครับลองดูภาพบรรยากาศสิครับ
ญาติพี่น้องของผู้ตายก็ทยอยเดินทางมาเพื่อติดต่อรับศพนะฮะ
จากเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเก็บรักษาสภาพศพเอาไว้เพื่อรอให้ตรวจพิสูจน์ยืนยัน
แล้วก็บางคนก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
คุณอำพรอำพันธ์เสนครับเป็นคนอรัญญประเทศ
พักอยู่ที่ชั้นสามแล้วรู้จักกับนายจักรีวรณรัตน์นี่นะฮะ
และป้าอังุ่นสองผัวเมียครับ
พอเกิดเรื่องทั้งหมดต่างก็หนีตายกันชุลมุนเลย
ป้าอังุ่นโชคดีเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้
แล้วส่งไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าลุงจักรีเนี่ย
เศร้ามากครับว่าลุงนั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก็เลยนำศพฝากไว้ที่โรงเจก่อน
ถามว่าทำไมวันนี้คุณอำพรถึงเดินทางมาที่นี่
เธอมาเพื่อติดต่อรับศพครับ
ติดต่อรับศพแทนป้าอังุ่นซึ่งยังอยู่ในโรงพยาบาลนะ
เพราะว่าครอบครัวนี้ไม่ได้มีญาติคนอื่นแล้วไง
ก็เลยต้องมาเป็นธุระจัดการแทนให้ครับ
อีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้
มรณะดังกล่าวเนี่ยนะครับก็คือคุณบุญส่งบุญชูอายุเจ็ดสิบปีครับ
ล่าสุดลูกชายของคุณบุญส่งก็เดินทางมารับศพพ่อ
เพื่อกลับบ้านเกิดนะครับไปบำเพ็ญกุศล
แล้วสุดท้ายก็มาประสบเหตุแล้วก็ด่วนจากไป
แสดงความเสียใจด้วยกับทุกครอบครัวและขอเป็นกำลังใจให้นะครับ